วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสิ้นสุดอิสรภาพนอกคุกของนายสมคิดพุ่มพวง
ทั้งที่เคยก่อคดีใหญ่โตไว้ฆ่าไปห้าศพเมื่อปีสองห้าสี่
ได้รับโอกาสได้รับการลดโทษออกมาก็มาก่อเหตุอีกนะครับ
และวันนี้ครับท่านผู้ชมครับถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาล
หลังจากหนีไปสามวัน นะฮะ ทำแผนไปอีกวันหนึ่งเต็ม ใช่ ค่ะ
วันนี้ตำรวจพาไปฝากขังที่ศาลแล้วนี่ฮะตอนที่อยู่ในห้องควบคุมตัว
ผู้ต้องหาของสพกระนวลจังหวัดขอนแก่น
เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะ สมคิดยังยิ้มได้ค่ะ
เนี่ยช่างภาพของไทยรัฐทีวีถ่ายเข้าไปเนี่ย ใช่
ถ้าดูจังหวะ นี้ฮะ นี่ไง เห็นฟันขาวๆเลยเนี่ย
จะเห็นว่านายคนนี้ไม่ได้มีความเครียดไม่ได้สะทกสถาน
ไม่ได้รู้สึกสลดหรือว่ากังวลอะไรกับสิ่งที่ตัวเองทำไปเลย
ถ้าเป็นคนอื่นเขาต้องแบบโอ้โหเราเคยฆ่าห้าศพออกมาฆ่าศพที่หก
ถูกจับอีกแล้วสงสัยคราวนี้ตายแน่
ค่ะ ไม่รอดแน่ติดคุกตลอดชีวิตแน่
แต่นายคนนี้นี่ครับ จังหวะช่างภาพของเราก็ถ่ายเข้าไปเพื่อเก็บบรรยากาศ
เห็นเขายิ้มอยู่อย่างนี้ฮะ
แล้วยิ้มอยู่หลายรอบนะคะ
อ่านี่รอบนึงแล้วนะใช่ค่ะ
แล้วดูตอนที่ตำรวจสพกระนวลที่ขอนแก่นนำตัวนายสมคิตออกมาจากห้องคุมตัว ผู้ต้องหา
เพื่อไปขึ้นรถจะไปฝากหางที่ศาล

เจอนักข่าวก็ยิ้มเจอใครก็ยิ้ม
นี่ฮะ โอ้โห หลายคนบอกเห็นแล้วแบบ นี่แหละเขาถึงเรียกร้องว่าประหารชีวิตเลยได้ไหม
หรือว่าอย่าออกมาอีกเลยนะครับ
นี่เห็นไหม แต่ดูแววตาสิคะ
แต่มีจังหวะหนึ่งยิ้มไม่ออกครับทุกผู้ชมครับ
ตอนที่เจ้าหน้าที่คุมตัวไปเนี่ยนะฮะ
หลังจากที่ต้องทำขั้นตอนต่าง

ทั้งการให้ไปชี้ของกลางเพิ่มเติม
ชี้ภาพที่ทำแผนเมื่อวาน
ว่านี่คือภาพตัวเองใช่ไหม

ว่าเป็นภาพเขาหมดนะครับ
มีทนายอาสาที่ตำรวจจัดหามา

เพราะหลายท่านก็ทำไมทนายต้องมา มาฟังมาช่วยมันทำไม
สงสัยว่าทนายจะมาว่าความช่วยนายสมคิดหรือเปล่า

แต่ดูจังหวะเจ้าหน้าที่เอาตัวนายสมคิตออกไปขึ้นรถตู้

เดี๋ยวท่านดูนะฮะจากที่ยิ้มอยู่นะครับ
นี่ใส่แมส ปิดปากมาแล้ว
นี่ฮะแม้จะไม่เห็น ใบหน้าทั้งหมดเนี่ยแต่แววตานี่เห็น

ดีดตัวกับที่เจ้าหน้าที่ล็อกแขนเอาไว้อะ โกรธเลย
โกรธที่คนมารุมด่ามาตะโกนด่า
ด่าไม่เท่าไหร่ฮะนี่ มีมงมีมือเปี้ยเข้ามาด้วย
ตีหัวนี่ค่ะแต่ก็โดนตำรวจไปด้วยหน่อยค่ะ

คือพี่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ราชธรรม

คือไม่ได้ว่าเป็นห่วงอะไรนายสมคิตหรอก
เกิดจังหวะกันไม่อยู่หลุดกันเข้ามาเนี่ย
ถึงขั้นลุมประชาทันอะไรขึ้นมาแล้วมันตายขึ้นมานี่

ผู้ต้องหาถูกชาวบ้านทำร้ายจนตายอย่างนี้
ชาวบ้านก็ถูกแจ้งข้อหาไปด้วยเนี่ยครับ
ว่าโอ้โหชาวบ้านเขายังมารอตะโกนสาบแช่งตัวเอง
เยอะขนาดนี้ออกมานี่ยิ้มไม่ออกแล้วนะครับ
ตำรวจก็นำตัวนายสมคิต
ไปที่ศาลจังหวัดขอนแก่นนะครับทุกผู้ชมครับ
ใช้เวลาเดินทางจากสพกระนวลไปสารจังหวัดขอนแก่นหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับ
แล้วก็นำตัวนายสมคิต ผู้ต้องหาคดีที่ก่อเหตุล่าสุด
ศพที่หกก็คือฆ่านางรัศมีมุริจันทร์หรือว่าไฟล์
หญิงวัยห้าสิบเอ็ดปีแม่บ้านโรงแรมที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเสียชีวิตอยู่ในบ้านแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้เนี่ยนะฮะ นำไปฝากขังที่ศาลนะครับศาลใช้เวลาพิจารณาคำร้องขอฝากขัง
ของพนักงานสอบสวนอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
มีคำสั่งอนุญาตให้ฝากขังผลัดแรกได้เป็นเวลาสิบสองวัน
ตั้งแต่ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม
หลังจากนั้นผู้มนวยการทันทะสถานบำบัดพิเศษขอนแก่น
ก็มารับตัว นายสมคิตไปนะครับ
ซึ่งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็ตามไปดูที่ทันทะสถานบำบัดพิเศษขอนแก่น
สถานที่ควบคุมตัวนายสมคิดนะฮะ
เจ้าหน้าที่เรือนจำได้ตรวจสอบหมายสาร
ถ่ายรูปพิมพ์ลายนิ้วมือตรวจสุขภาพ
จัดทำทะเบียนประวัติตามขั้นตอนต่างตามกฎระเบียบนะครับ
ผู้อำนวยการทันทะสถานบำบัดพิเศษขอนแก่น
คดีนี้ถือว่าเป็นคดีอุกชะกัน
คดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับตัวนายสมคิตมาแล้วนะครับ
ก็จะนำนายสมคิตไปไว้ในแดนแรกรับก่อน

เป็นแดนที่มีความมั่นคงสูงมีกล้องวงจรปิด คอยดูยี่สิบสี่ชั่วโมงมีเจ้าที่ตรวจตรายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ซึ่งระหว่างที่นายสมคิตอยู่ในขั้นตอนของการฝากขังแล้วก็ ยังไม่ได้มี คำพิพากษาของคดีนี้
คดีที่หกออกมาเนี่ยนะฮะจะชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ดีการู้อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะอยู่ที่นี่ไปก่อน
และเมื่อคดีมีคำพิพากษาของศาลออกมา ถ้ามีโทษจำคุกมากกว่าสามสิบปี
จะต้องย้ายไปคุมขังที่เรือนจำกลางคลองไผ่ต่อไปนะฮะนี่
ก็ต้องรอดูแล้วแหละว่าจากนี้ไปเนี่ย การยื่นฟ้องข้อหาต่างๆจนไปถึงชั้นศาลท่านจะพิจารณาลงโทษมากน้อยขนาดไหน
นี่ก็คือบรรยากาศตลอดทั้งวันนี้นะคะคดีของนายสมคิดพุ่มพวงนะคะ
ทีนี้ค่ะเราอยากจะพาย้อนกลับไปเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้ก่อนก่อนที่จะเห็นภาพออกมาแล้วยิ้มแย้มแล้วก็หน้างอ
เพราะว่าโดนด่าคนมารุมประชาธรรมเนี่ยนะคะ
เมื่อคืนนี้ที่สพกระนวลนายสมคิดอยู่ในห้องขัง
ที่สพกระนวลเนี่ยค่ะก็มีผู้ต้องหาคดีอื่นๆด้วยสี่คน
แต่เขาก็แยกกันนะคะสมคิดเนี่ยแยกไปอยู่เดี่ยว

ใช่ค่ะแต่ก็เป็นห้องที่มองเห็นกัน
ทีมข่าวของเราก็เลยมีโอกาสไปคุยกับผู้ต้องหาที่เหลืออยู่
ที่อยู่อีกห้องนึงแล้วเขามองเห็นนายสมคิด
อยากรู้ค่ะว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่นายสมคิดอยู่ในห้องขังที่สภ.กระนวนจังหวัดขอนแก่นเป็นยังไง
เครียดไหมนอนหลับไหม
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลจากตำรวจมานะคะว่า
เมื่อคืนนี้นายสมคิตแยกไปคนเดียว
ผู้ต้องหาคดีอื่นอยู่คนละห้องแต่เขามองเห็นกัน
ผู้ต้องหาคนอื่นที่เขามองเห็นนายสมคิตเขาบอกว่า
สมคิดไม่เครียดเลยค่ะ เมื่อคืนนี้ไม่เครียดอะไรทั้งนั้นนั่งหัวเราะด้วยค่ะ
ไม่รู้หัวเราะอะไรหัวเราะหลายทีเลยหัวเราะอยู่คนเดียวอะค่ะ
ตำรวจบอกว่าตำรวจจัดเวรยามนั่งเฝ้าเลยนะคะ
เฝ้าตลอดทั้งคืนนะคะสมคิดก็นั่งหัวเราะไปอย่างนั้น
คือหน้าห้องขังเนี่ยจะมีตำรวจผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนคนละสามชั่วโมง
คอยดูพฤติกรรมของนายสมคิดอย่างใกล้ชิด
นายสมคิตก็ท่าทางเหนื่อยอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
เพราะว่าถูกควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพมาตลอดทั้งวันก่อนหน้านี้นะคะ
ก็คือทำแผนตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงไปจนถึง หกโมงยี่สิบ ที่เราเล่าไปเมื่อวาน
กลับมาถึงสพกระนวลก็สามทุ่มแล้ว
ตลอดทั้งคืนเมื่อคืน ก็บอกกับตำรวจที่เฝ้าหน้าห้องขังว่า
เหนื่อยขอพักผ่อนนะสมคิดบอกตำรวจนะคะ
แล้วก็วิธีการหลับหลับเหมือนเดิมที่อยู่ในห้องขังคืนแรกอะค่ะ ที่เราเคยเล่าไป ครับ
คืนที่สองเขาก็นอนเหมือนเดิมวิธีการคือนั่งขัดสมาธิมุมห้อง
ตำรวจถามเลยค่ะทำไมไม่นอนทำไมไม่นอนราบหลับไป
สมคิดบอกว่าเป็นท่าถนัดตั้งแต่สมัยอยู่ในคุกอยู่ในคุกก็นั่งหลับแบบนี้
บางคนได้ยินข่าวนี้บอกว่าอ๋อก็ ขอให้ใช้ท่าถนัดแบบนี้ไปจน ตายไปเลยก็แล้วกัน
ฮะเนี่ยยิ้มอย่างเงี้ยเห็นไหมเมื่อคืนก็อยู่ที่สพกระนวลคืนที่สองนะครับส่วนเรื่องของข้อหานะ
บอกว่าจากการสอบสวนและคุมตัวนายสมคิตได้นะครับ
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาเพิ่มเติมด้วยนะฮะ
นอกจากคดีที่ฆาตกรรมนางรสมีนะครับ
นั่นคือข้อหาลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
แล้วก็ข้อหารักทรัพย์หรือรับของโจร
โดนไปสามข้อหานักนะครับ

คดีที่พนักงานสอบสวนสพกระนวลนะครับ
แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับนายสมคิดพุ่มพวงที่ก่อเหตุ
ฆ่านางรสมีมุริจันทร์นะครับ
โดยข้อหาที่นำไปยื่นคำร้องฝากขังต่อสาร

ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
โดยทรมานหรือโดยกระทำทารุณโหดร้าย
คือข้อหาซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
เพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย
แล้วก็สามนะครับข้อหารักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
เพื่อให้พ้นการจับกลุ่มหรือรับของโจร
ภูมิกับการสพกระนวลบอกว่า
นายสมคิดผู้ต้องหา ให้การรับสารภาพว่าฆ่าผู้อื่น
แต่บอกว่าพลั้งมือ คือเขาไม่รับว่าเขาเจตนา
หรือว่าไตรตรองไว้ก่อนเขาบอกว่าพลั้งมือนะครับ
ส่วนข้อหาอื่นปฏิเสธนะฮะ แล้วก็ยังให้การวกวน
ตอนแรกที่ถูกสอบสวนยอมรับสารภาพ
พอมาสอบตอนหลังปฏิเสธค่ะเนี่ยฮะวนไปวนมาแบบเนี้ย
ล่าสุดยังบอกว่าไม่ได้เจตนาฆ่านางรัศมีอีก
มันมาจากการทะเลาะวิวาสนี่ฮะ
แต่เรื่องลักทรัพย์อำพลางศพอะไรพวกนี้ไม่รับเลยนะครับ
ตามคำให้การล่าสุดของนายสมคิดนะครับให้การว่า
ผู้ตายไม่พอใจที่เขาหายจากบ้านของผู้ตายไป
แล้วก็ไม่ไปรับผู้ตายจากที่ทำงานกลับบ้าน
หลังจากนั้นนายสมคิตได้กลับมาที่บ้านของนางรัศมีในวันเกิดเหตุนะฮะ
ด้วยการขี่จักรยานยนต์คันอื่นมา
นายสมคิดอ้างว่านางรัศมีที่ตอนนั้นเข้ามาอยู่ด้วยเนี่ย
หึงหวงขึ้นมาแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันในช่วงเย็นวันที่สิบสี่ธันวาคมนะครับ
พอมาถึงเช้าสิบห้าธันวาคมนายสมคิดอ้างว่าอย่างนี้นะฮะ
บอกว่าตอนที่กำลังลุกจากที่นอนเพื่อจะไปหุงหาอาหาร
นางรัศมีร์ได้ลุกขึ้นมากระชากแขนเขา
แล้วก็ขวนหน้าแล้วกัดนิ้วมือเขา
ก่อนจะถอดกางเกงในของนางรัศมีเอง
แล้วก็ผลักนางรสมีล้มลงที่ที่นอนก่อนจะบีบคอ

ช่วงเวลาดังกล่าวนางรสมียังมีสติ
แล้วก็ร้องให้เพื่อนบ้านมาช่วย
นายสมคิตบอกว่ากลัวว่าชาวบ้านที่ได้ยินจะเข้ามาแล้วจับตัวเขา
ก็เลยไปคว้าเอาสายไฟที่อยู่ในบ้าน
แล้วก็เทปกาวเอามารัดคอนางรัศมี
จนขาดใจตายคามือ
นี่เป็นคำให้การของนายสมคิดนะครับ
ที่ปฏิเสธว่าไม่มีเจตนาฆ่าไม่ได้ไตรตรองนะ
แต่ผู้ต้องหาจะให้การยังไงก็ได้
แต่จากพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการตายของนางรัศมีตำรวจ
พิจารณาอย่างรอบครอบตามพยานหลักฐานต่าง
ต่างแล้วจึงแจ้งข้อหาฆ่าโดยเจตนาและไตรตรองนะครับเพราะว่า
สภาพศพของนางรัศมีเนี่ย จากคำบอกเล่าของคนที่ไปเจอศพ
ครั้งแรก นอกจากถูกปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้ด้วยที่นอนที่เอาทับ

จะตรงกับคำให้การของนายสมคิตอยู่ก็คือท่อนล่างเปลือยท่อน
บนสวมแค่เสื้อยืด ที่ลำคอมีเทปใสมีสายไฟพันเอาไว้ที่มือ
ถูกมัดด้วยกางเกงชั้นในซึ่งตรงนี้ที่นายสมคิดอ้างว่า ผู้ตาย
เขาถอนเกงชั้นในมาปลาใส่หน้าตัวเองนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จ
ตเตอรี่โทรศัพท์มัดอยู่ที่ข้อเท้าคืออะไรที่มัดได้มันเอามา
หมดนะครับแล้วห่อด้วยผ้าห่มศพถูกวางไว้ระหว่างฟูกขนาด
ฟุตสองอันตรงร่องตรงกลางแล้วมีฟูกขนาดหกฟุตวางทับเอา
ไว้เพื่อปิดบังอำพลางตลอดสามวันที่ตำรวจได้สอบปากคำแล้ว
ก็แถลงหรือว่าให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับคำให้การของนายสมคิตจะ
เห็นได้เลยว่าวกไปวนมาใช้คำที่แตกต่างกันออกไปแต่ที่
จะเหมือนเดิมเนี่ยแบบเหมือนเดิมทุกครั้งมีอยู่อย่างเดียว คือ
ผมไม่ได้เตรียมการ ผมไม่ได้เตรียมการที่จะลงมือสังหารเหยื่อ
แต่พนักงานสอบสวนบอกว่าอันนี้ปักใจเชื่อไม่ได้เลยนะฮะเพราะ
ว่าจะไม่ได้เตรียมการได้ยังไงในเมื่อก่อนที่นายสมคิตจะ
กลับมาที่บ้านของนางรัศมีผู้ตาย เอาจักรยานยนต์ของเขาไป
จอดทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น ค่ะเหมือนเตรียมเอาไว้เพื่อจะ
หลบหนี เตรียมเอาไว้ตั้งแต่แรกก่อนที่จะย้อนกลับไปก่อเหตุอะ ใช่
ถูกต้องพอปีนออกหลังบ้านก็ไปเอาจักรยานยนต์ใช่ไหม แล้ว ยัง
ไปซื้อเทปกาว มาก่อนด้วย คุณไปเอาเทปกาวมา มามัดมารัดเขาเนี่ย อืม
อันนั้นคือคุณไปซื้อมาก่อน ใช่เพราะว่านายสมคิดเนี่ยตอบ
จอดเอาไว้ตรงนั้นก่อนอันนี้ตอบไม่ได้นะ
แล้วก็ไปซื้อเทปกาวมาอีกนะครับก่อนจะมาที่บ้านแล้วก็ลงมือ
เพราะฉะนั้นนี่แหละครับทำให้ตำรวจ แจ้งข้อหา
คือเจตนาฆ่าฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
ครับ คือตอนนี้ประเด็นนี้แหละค่ะที่เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านติดใจสงสัย
คืออยากจะให้นายสมคิดรับโทษประหารชีวิต
ก็เลยกลัวว่านายสมคิตจะหลุดจากข้อหาฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
จากคำให้การของนายสมคิต
ที่เหมือนกับว่านายสมคิตก็พอจะรู้เรื่องของข้อกฎหมาย

ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพทุกที่
ที่เดียวคือที่หลักซึ่งเป็นที่เกิดเหตุ
ที่ที่ฆ่านางรัศมีอันนี้ไม่ยอมไป
แล้วก็พยายามจะบอกตลอดเลยว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนานางรัศมีมาด่าก็เลยโมโห
อุปกรณ์ที่ใช้ฆ่าก็คืออุปกรณ์ที่อยู่ในห้องที่อยู่ตรงนั้น

เราก็เลยไปถามอาจารย์ปรเมฆให้
บอกว่าแบบนี้ไอ้ลักษณะแบบนี้มันจะหลุด
ในข้อหาฆ่าโดยไตรรองเนี่ยจะหลุดจากโทษประหารชีวิตไหม
นี่ค่ะอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมอธิบดีอัยการสำนักคดีอาญาธนบุรี
อาจารย์บอกว่าจากคำให้การของนายสมคิต
นายสมคิตยอมรับว่าฆ่าและปิดบังซ่อนเร้นศพจริง
แต่จะเข้าข่ายฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนหรือเปล่า
อาจารย์ปรเมฆบอกว่าต้องดูองค์ประกอบพยานหลักฐานค่ะ
หลังจากนี้ต้องดูหลักฐานให้ละเอียดรอบครอบ
คือเห็นได้ชัดว่านายสมคิต
พยายามจะปฏิเสธไตรตรองเนี่ยไอ้ข้อหาฆ่าโดยไตรตรอง
พยายามจะพูดทุกอย่างเลยเวลาสอบปากคำปัดไป
เรื่องของการไตรตรองว่าไม่ได้ไตรตรองนะไม่ได้ตั้งใจนะ
เพราะว่าโทษมันคือสูงสุดประหารชีวิตไงคะ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าส่วนตัวนะอย่าไปติดใจ
ว่านายสมคิตจะหลุดข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนหรือเปล่า
เพราะถ้านายสมคิตรับสารภาพ
ถึงแม้ว่าจะได้รับโทษ
แล้วก็มีการลดโทษกึ่งหนึ่งจากการรับสารภาพ
อาจารย์ปรเมศบอกว่าเชื่อว่าศาล
ท่านจะใช้ดุลยพินิจลักษณะแบบนี้ค่ะ
นายสมคิดเคยต้องโทษติดคุกตลอดชีวิตมาก่อน
แล้วไม่สำนึกกลับมาก่อเหตุซ้ำ
เลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิงใช้วิธีทารุณและยังหลบหนี
ดังนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงว่าจะหลุดเพราะว่าจะได้รับโทษ
ถึงแม้ว่าจะรับสารภาพมันเป็นการรับสารภาพเพราะจำนวนต่อหลักฐาน
อาจารย์ประเมฆก็เลยฝากย้ำว่าไม่ต้องวิตกกังวลนะ
สมมุตินะสมมุติว่าโอ้โหสมคิดมันโชคดีจริงๆเลยอะ
มันไม่ต้องโทษประหารชีวิตสมมุตินะคะ ก็คงจะได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตนั่นแหละ
จำคุกตลอดชีวิตเวลาติดคุกจริงก็คือไม่เกินห้าสิบปี
กรมราชธรรมก็จะมีการพิจารณาเรื่องของการลดโทษ
แต่จากองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยเชื่อว่าสมคิดไม่มีโอกาสออกมาจากคุกได้แล้ว
ไม่มีโอกาสออกมาทำร้ายใครได้อีกแล้วเพราะถ้าถ้านะถ้ามันโชคดีได้ลดโทษอีก
ก็จะกว่าจะพ้นโทษเนี่ยแปดสิบกว่าไปแล้วไม่มีแรงจะออกมาทำอะไรใครแล้วละมั้ง
เรื่องนี้ศาลก็ต้องตัดสินประหารชีวิต ความเชื่อผมนะไม่เกี่ยวกันนะ
ความเชื่อว่าโอเคเชื่อว่าศาลต้องตัดสินประหารชีวิตหนึ่ง
สอง ไม่มีทางที่จะลดโทษ เมื่อชาวบ้านอย่าไปวิตกให้เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
ถ้าสมมุติว่า ลดวันต้องโทษลงก็ควรจะอยู่สักสามสิบปีได้ไหม
ตอนนี้ห้าสิบสี่ออกมาอีกสามสิบปีแปดสิบสี่สะกิดก็ล้มแล้ว
สมคิดไม่มีโอกาสจะออกมาหรือออกมาไม่มีโอกาสที่จะกระทำความผิดแบบนี้อีก
นี่คือการยืนยันได้เลย อืมแต่
อาจารย์ปรเมฆก็บอกว่าส่วนตัวนะก็มองว่าเชื่อว่าจะถูกแบบโทษหนักถึงขั้นประหารชีวิตแน่
คือแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าจะได้ลดไม่ได้ลดอะไรก็แล้วแต่
ก็ต้องมีสามสิบปีขึ้นอะ ตอนนี้ห้าสิบ สี่ ห้าสิบสี่ละห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าเนี่ยก็แป ใช่ แล้วอายุเท่าไหร่แล้ว อะ
สิบกว่า นี่นะฮะ ทีนี้เรื่องของทนายความ
คนแบบนี้ช่วยทำไมเนี่ยนะฮะทนายที่วันนี้มารับฟังการสอบปากคำของพนักงานสอบสวนที่สอบปากคำนายสมคิดด้วยเนี่ย
เป็นทนายอาสานะครับท่านผู้ชมครับ ชื่อว่าทนายบังออนกุศลวัฒน์
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปคุยด้วย
เพราะว่าก็มีคำถามมาหาทนายบังออน
ใช่ว่าจะไปช่วยสมคิดเหรอไปเป็นทนายให้ฝ่ายสมคิดเหรอ
ไปช่วยทำไมเนี่ยคนแบบนี้ช่วยทำไมเนี่ยนะเผื่อคดีอื่นท่านเจอท่านจะได้เข้าใจทนายอาสาเขา
ทนายบังออนบอกว่าอย่างนี้ครับ ที่ต้องไปฟังนายสมคิต
ตอนที่พนักงานสอบสวนสพกระนวลที่ขอนแก่นเจ้าของคดี
เขาสอบปากคำตั้งแต่วันแรกเลยที่ถูกจับกลุ่มตัวเนี่ยนะครับ
ทนายบังออนบอกว่าสาเหตุต้องไปฟังไม่ได้ไปช่วยแก้ต่าง
ไปช่วยทำคดีให้กับนายสมคิตเพื่อจะรอดคดี
แต่มาฟังในฐานะทนายความเพราะกฎหมายบอกว่าแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับหนึ่ง
ระบุว่าในคดีที่มีอัตราโทษประหารชีวิต
หรือคดีที่ผู้ต้องหามีอายุไม่เกินสิบแปดปี
ในวันที่พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหา
ก่อนการสอบปากคำต้องมีทนายมาฟังการสอบปากคำด้วย
เพราะฉะนั้นคดีนี้โทษสูงถึงประหารชีวิต
เพราะพนักงานสอบสวนเขาแจ้งไตรตรองไว้ก่อนในการฆ่า
ต้องมีทนายมาฟังการสอบปากคำด้วยก่อนแจ้งข้อหา
เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายครบถ้วนไม่ตกไม่หล่น
คดีของนายสมคิตมีอัตราโทษประหารชีวิต
ทนายจึงต้องมา พนักงานสอบสวนจึงต้องให้ทนายมานะครับ
ส่วนทีนี้ถ้าย้อนไปปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีรายงานว่าตอนนั้น
นายสมคิดถึงขั้นเป็นทนายความสู้คดีให้ตัวเอง
ผู้สื่อข่าวเราก็ถามว่าเออมันได้เหรอทนาย
ได้ไหมถ้าคนเราจะแบบผมไม่เอาทนายผมเป็นทนายให้ตัวเอง
ทนายบังออนบอกว่า นายสมคิตเนี่ยไม่สามารถตั้งตัวเองเป็นทนายความให้ตัวเองได้นะครับ
คือคนที่ไม่ได้เป็นทนายยังไงก็เป็นทนายให้ตัวเองไม่ได้
แต่สามารถแก้ต่างให้ตัวเองได้
หรือถ้าไม่มีทนายส่วนตัวก็สามารถให้รัฐจัดหาขอทนายให้ได้
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งสามสี่ทับหนึ่ง
หากนายสมคิตต้องการให้ไปเป็นทนายให้ในชั้นศาลล่ะ

แล้วเกิดผมอยากได้ทนาย
เอาทนายคนไหนเอาทนายคนนี้แหละคนที่มาฟังผมตั้งแต่วันแรกอะ ค่ะ
ทนายบังออนบอกว่าไม่นะฮะ ที่ไปฟังเนี่ยคือไปตามขั้นตอนของพนักงานสอบสวน
แต่ถ้านายสมคิตจะร้องขอว่าขอให้ไปเป็นทนายให้เนี่ยไม่นะครับ
แล้วช่วงที่นายสมคิต ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนนะ
นายบังออนบอกว่าดูแล้วเนี่ยนายสมคิดไม่มีท่าทีประมาทเลยไม่เครียดเลย
ไม่กลัวอะไรเลยแถมยังรู้เรื่องกฎหมายด้วย
เพราะว่าช่วงที่ติดคุกอยู่ในเรือนจำอะสิบสี่ปีตั้งแต่สองห้าสี่แปดถึงสองห้าหกสอง
เขามีสอนวิชาความรู้ในเรือนจำให้กับนักโทษใช่ไหมนายสมคิดก็เรียนเรียนกฎหมายนี่แหละนะครับ
คำถามไหนที่พนักงานสอบสวนถามแล้วไม่อยากตอบก็จะไม่ตอบเงียบ
อย่างเช่นพนักงานสอบสวนถามว่าทำไมถึงไม่ยอมไปทำแผนที่บ้านที่เกิดเหตุ

สอบปากคำครั้งล่าสุดก่อนส่งตัวไปฝากขังที่ศาลนะฮะ
ทนายบังออนบอกว่าทนไม่ไหว ขอถามสมคิดสักคำถามหนึ่ง ค่ะ
ถามไปว่ารู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ฆ่าคนตาย
อืมนายสมคิตบอกว่าคือทนายบังออนบอกตอบแบบน่าเฉยเลยนะ
บอกว่าเฉยก็ไม่รู้ว่าเขาจะตาย
นี่ฮะ ค่ะ
เขาไม่ประมาท เขานิ่ง

พี่ว่าน่าจะเยอะอยู่ตามที่ดูจนได้ถามจนพนักงานสอบสวนถามแหละ
ทำไมรู้เรื่องกฎหมายเยอะ
เขาก็บอกว่าตอนที่อยู่ในเรือนจำ
เขาก็ได้ความรู้เรื่องกฎหมายประมาณนี้
มีคำถามหนึ่งที่พี่ถามว่าสมคิดฆ่าคนตายเนี่ย
มีความรู้สึกรู้สึกผิดไหม?
รู้สึกในใจไหมว่า ตัวเองรู้สึกผิด ต่อการที่ฆ่าคนตาย
เขาบอกเขาเฉยคำตอบเขาคือเฉย
เมื่อเช้านี้ พอสอบเสร็จเขาก็ ยิ้มแย้ม
เหมือนกับแบบไม่รู้สึกกลัวต่อโทษอะไรอย่างนี้นะ
พี่เลยคิดว่าบุคคลคนนี้อันตรายมาก
การที่ทนายเข้าไปไม่ได้เข้าว่าไปช่วยแก้ต่าง
ไม่ไม่ไม่ได้ช่วยช่วยแก้ต่างนะไม่ได้
ก็คือเข้าไปร่วมฟังการสอบปากคำว่าเป็นไปโดยชอบไหม
พนักงานสอบสวนได้โน้มน้าวให้รับหรือปฏิเสธไหม
หรือว่าบังคับขู่เข็นไหมก็จะแบบนี้
คือเหมือนว่าเราเข้าไปนั่งฟังด้วยเฉย ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับคดีเลย นั่งฟังด้วยเฉย ใช่ นอกจากว่ามีอะไร
ที่เรานอกจากว่ามีอะไรที่ว่าเออถ้าถ้าพนักงานสอบสวนถามว่ามีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหม
เราก็ค่อยถามก็แค่นั้นไม่มีอะไร
สมคิดไม่สามารถตั้งตัวเองเป็นทนายได้แต่สมคิดเป็นผู้ต้องหาเป็นจำเลยในคดี
สามารถแก้ต่างให้ตัวเองได้แต่ไม่ใช่ว่าตั้งตัวเองเป็นทนายนะคะ
แก้ต่างให้ตัวเองในคดีได้
ทีนี้จะได้เข้าใจกันนะฮะว่าทนายอาสาเวลามีคดีลักษณะแบบนี้
เขาก็ต้องมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรับฟังตามขั้นตอนใช่ไหม
แต่ทนายบังออนบอกว่าไม่เป็นให้แน่นะแล้วผมเชื่อว่าถ้านายสมคิดร้องขอทนายมา
ไม่มีทนายคนไหนเป็นเป็นทนายให้หรอก แล้วก็แก้ต่างให้ตัวเองไปก็แล้วกัน จริง ค่ะ
ทีนี้ค่ะในโลกโซเชียลพูดถึงคดีนายสมคิดเยอะมากจริงแล้วก็พูดถึงลูกชาย
ลูกชายนายสมคิดที่ศักดิ์ทั้งตัวเลยอะ ในหนุ่ยคนนี้เนี่ยลูกชายนายสมคิด
แต่แม่เขากับนายสมคิดนี่แยกทางกันนะแล้วก็ลูกชายเนี่ยไปอยู่กับแม่แต่สามขวบนะ
แต่ประวัติของลูกชายคือก็เข้าคุกเป็นว่าเล่นเหมือนกันนะ
แล้วก็ออกมาจากคุกก็แบบตั้งตัวเป็นหัวหน้าแก๊งไปลักเล็กขโมยน้อยลักทรัพย์อะไรแบบนี้
ในโลกโซเชียลเขาก็ขุดคุยกันมา ทีมข่าวของเราก็เลยอยากจะหาคำตอบเรื่องนี้ให้ ครับ
แล้วก็เห็นหน้ากันในโลกโซเชียลบางทีไม่ได้ปิดบังใบหน้า
ไม่ได้เหมือนข่าวที่แบบเออเราออกทีวีเราปิดบังใบหน้าให้ฟังแต่เสียง
ก็เลยกลัวว่าลูกชายจะโกรธแค้นแทนพ่อหรือเปล่า
คือพ่อเนี่ยก่อคดีฆ่าศพที่หกแล้วถูกจับต้องเข้าคุก
แต่ลูกชายก็พ้นทุกข์ออกมา ใช่ไงแล้วลูกชายก็ไม่ธรรมดาไง
ก็เลยเป็นห่วงพลเมืองดีว่าลูกชายจะไปแก้แค้นแทนพ่อหรือเปล่า
ว่าเออพลเมืองดีมาชี้ตัวจนพ่อโดนจับอีกรอบนึงเนี่ยค่ะ
ร้อยตำรวจเอกบรรจงพาโคตรรองสารวัตรสพเมืองอุดรธานี
เป็นชุดจับกลุ่มในหนุ่ยลูกชายนายสมคิดนะคะ
เป็นชุดจับกลุ่มในหนุ่ยพร้อมเพื่อนร่วมแก๊งอะค่ะ ครับ
บอกว่าจากการสอบสวนในหนุ่ยคนนี้
ก็รับสารภาพว่าเป็นลูกชายนายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่องหกศพค่ะ
แต่เขาบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเจอพ่อครั้งเดียว
จากนั้นเขาก็เร่ร่อนไปเรื่อยไปเจอกลุ่มวัยรุ่น
อยู่ในสนามทุ่งศรีเมืองเทศบาลนครอุดรธานี
แล้วก็เลยรวมตัวกันตั้งแก๊ง
แก๊งร้อยเปิดตระเวนงัดบ้านลักทรัพย์
ก่อเหตุมายี่สิบกว่าครั้งแล้วค่ะ
ถูกตำรวจจับเมื่อ ยี่สิบสอง มกราคม
พ้นโทษออกมา สิบเก้า กันยายน
คืออยู่ในคุกหนึ่งปีเก้าเดือนนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับพลเมืองดี
นำมาซึ่งการจับตัวนายสมคิต
ฆาตกรต่อเนื่องหกศพเนี่ยค่ะ
ไปถามว่ากังวลไหมเป็นยังไงบ้าง
หนุ่มพลเมืองดีเขาก็บอกว่าสบายดี
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นขอบคุณที่เป็นห่วงเขา

แล้วคนก็มาถามว่ากลัวไหม

นะลูกชายจะมาแก้แค้นนะอะไรแบบนี้ค่ะ
คือเขาบอกว่า จริงแล้วเนี่ย
ก็ลูกชายของสมคิตก็บอกว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดีของพ่อ
ก็รู้เหมือนกันว่าเขาเพิ่งออกมาจากคุก
ก็รู้ว่าเป็นลูกของเมียเก่านายสมคิต
ค่อนข้างจะห่างเหินกับนายสมคิดพอสมควร

เขาก็เลยฝากบอกไปว่าออกมาจากคุกแล้ว
ก็กลับตัวกลับใจเป็นคนดีของสังคมก็แล้วกันนะ

สำหรับเงินที่ได้รับมา แปดหมื่น บาท
รวมถึงทองคำด้วยที่มีคนให้นะคะ
ขอบคุณที่แบบแจ้งเบาะแสจนจับสมคิดได้
เขาก็บอกว่าวางแผนว่าจะนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน
แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนในการเรียนต่อปีหน้าค่ะ หลังจากหลังจาก จบจบจากสม
เพิ่งจะได้ข่าวแต่เห็นว่าเอ่อเป็นลูกลูกติดเมียเก่าแต่ว่าถ้าเป็นลูกชายจริงๆก็มีโทรโทรมาคุยกับทางทางข่าวบอกว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับพ่อเขาอะไรเงี้ย เรากลัวประเด็นนี้ไหมว่าเขาจะล้างแค้นอะไรเกี่ยวกับพ่อ อาจจะมีกังวลแต่ว่าถ้าออกมาแล้วกลับตัวเป็นคนดีก็เราก็วางใจแต่ถ้าออกมาแล้วเหมือนพ่อหรือเปล่า
ถ้าเหมือนพ่อก็อาจจะมีกังวลเล็กๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
เราตรวจสอบข้อมูลให้อย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ว่าในหนุ่ยผู้ชายคนนี้เป็นลูกชายของนายสมคิดจริงหรือเปล่า
เอาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเป๊ะเลยอะ
หนุ่ยก็เป็นลูกชายแท้ของนายสมคิตจริงนะคะ

คุณผู้ชมก็ถามย้ำมาเยอะเห็นแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลบางทีก็ไม่มั่นใจ
เป็นลูกนายสมคิดจริงแม่เนี่ยเป็นชาวอำเภอทุ่งสงศ์
นายสมคิตเลิกรากับแม่ของนายหนุ่ยตั้งแต่นายหนุ่ยอายุสามขวบ
หนุ่ยเนี่ยเจอหน้าพ่อก็คือนายสมคิดตอนที่ติดคุกเจอกันแค่ครั้งเดียวนะคะ
ทีมข่าวได้ข้อมูลจากมูลนิธิวัดสวนแก้วสาขาบุรีรัมย์ว่า
หนุ่ยลูกชายนายสมคิตเคยไปทำงานที่นั่นประมาณเดือนกว่า
แล้วก็เพิ่งลาออกไปเมื่อไม่นานมานี้บอกว่าจะไปทำธุระที่พัทยา
ระหว่างทำงานที่มูลนิธิวัดสวนแก้วในหนุ่ยลูกชายนายสมคิตก็เป็นคนดีขยันทำงาน
ทางมูลนิธิก็เลยบอกว่าก็ลองดูอยากจะให้สังคมให้โอกาสเขาหน่อย
เขาอาจจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้
เดี๋ยวไว้ลองเปรียบเทียบดูนะ
เดี๋ยวไปดูเรื่องนี้ก่อนว่าพ่อกับลูกเขาหน้าเหมือนกันขนาดไหนใช่ไหม
แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่เอามาสองวันก่อนที่ไปจับได้
ที่สถานีรถไฟที่ปักช่องโคราชเนี่ยแล้วมีการเผยแพร่ภาพ
นายสมคิดพุ่มพวง ไปซื้อตัวรถไฟ ที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ ค่ะ
เป็นตัวรถไฟชั้นสาม ใช่ไหมก็มีภาพวงจรปิดเห็นอะเนี่ยฮะ ใช่
เข้าไปที่เคาน์เตอร์ขายตั๋ว ปิดแมสแต่ก็ท่าทางแบบ ดู
ก็ดูมีพิรุธแบบลุกลี้ลุกลนหันซ้ายหันขวาผิดปกติ
คนก็ถามว่าเออขายไปได้ยังไง

เพราะว่ามันก็ตอนนั้นมันก็สองวันแล้วนะที่ตามจับกันอยู่

แต่ถ้าสังเกตจากข่าวสารที่ใส่หมวกมีแมส
อะไรแบบนี้มันก็น่าจะดูให้ให้ละเอียดกว่านี้หน่อย

สงสัยจริงแหละที่เจ้าหน้าที่บอกว่า
เวลาซื้อตัวรถไฟชั้นสามแล้วไม่ต้องตรวจบัตรประชาชน

เพราะวันนั้นเจ้าหน้าที่เขาบอกใช่ไหม ใช่ใช่
นักข่าวก็ไปถามว่าเออไม่รู้เหรอว่าสมคิดพุ่มพวงมาซื้อตั๋ว
ไม่ได้ดูบัตรประชาชนเขาบอกว่าถ้าซื้อตัวชั้น๓
ไม่ต้องตรวจบัตรไม่ต้องใช้บัตรประชาชน
เรื่องนี้ผมว่าการรถไฟต้องออกมาชี้แจงหน่อยนะ
ผมก็อยากทราบเหมือนกันว่าตกลงแล้วต้องใช้หรือไม่ใช้
มันเป็นความละเลยหรือว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงจริง

เอาเป็นว่าพนักงานผู้ทำหน้าที่ในวันนั้น
ที่ขายตัวรถไฟชั้นสามให้กับนายสมคิต
ที่สถานีรถไฟบุรีรำจะไปลงอายุทยา
ค่ะ แต่ถูกจับที่ปากช่อง
โอ้โหโดนถล่มเละนะถึงขั้นร้องห่มร้องไห้อะ
บอกว่าโอ้โหโดนตำหนิว่าขาดไหวพลิบนะ
ปล่อยฆาตกรฆ่าคนตายฆ่าต่อเนื่อง
มาหลายศพหลายคดีไปได้ยังไงไม่มองไม่ดูเลยเหรอ

ทั้งที่ทำตามกฎระเบียบทุกอย่างของการรถไฟ
ยืนยันว่าตัวขบวนธรรมดาชั้นสาม
ไม่ต้องขอดูบัตรประชาชนคนซื้อ
แล้วในตั๋ว ไม่ได้ระบุชื่อในบัตรอยู่แล้ว

ก็ใช้เวลาแค่นาทีเดียวเท่านั้น
ไม่มีเวลาที่จะไปจ้องมองหน้าใครอยู่แล้ว
เวลามาซื้อตั๋วเดี๋ยวท่านฟังดูนะฮะ
รู้สึกว่าเขาเหมารวมกับเรามากเกินไป
คือเราเองก็ปฏิบัติตามระเบียบการรถไฟนะคะ
คือจำหน่ายตัวชั้นสามวันเดินทางเนี่ย

แล้วคนร้ายเนี่ยปิดบังใบหน้ามาอย่างนี้
เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนร้ายหรือไม่เป็นคนร้ายเนอะ
แค่รู้สึกว่าไม่พอใจที่ว่า

ซึ่งเราเองก็ปฏิบัติงานตามระเบียบทุกอย่างแล้ว
บางทีซื้อตั๋วเนี่ยเขาอาจจะซื้อแทนคนอื่นก็ได้
เราก็ไม่รู้ ชั้นศาลยิ่งตรวจสอบยากด้วยค่ะ
ก็เจ้าหน้าที่เขาออกมายืนยันว่าอย่างนี้นะ
ถ้าทางการรถไฟแห่งประเทศไทย
ข้อมูลนี้ถูกต้องชัดเจนไม่ถูกต้อง
อะไรยังไงท่านก็ลองชี้แจงมาในวันหลังก็ได้

ก็บอกว่าเขาตรวจบัตรชั้นสามก็ตรวจบัตร
ก็บอกว่าซื้อชั้นสามเขาไม่ดูบัตรเถียงกันอยู่ค่ะ
ไม่ใช่หรอกคือประชาชนจะได้เข้าใจถูก
เจ้าหน้าที่เองจะได้ทำงานอย่างสบายใจ

ก็ต้องยอมผมก็เข้าใจว่าวันหนึ่งโอ้โห
คนมาซื้อตัวรถไฟไม่รู้กี่คนต่อกี่คน

เมื่อสักครู่ดูลูกชาย
ใช่ค่ะ ในหนุ่ย ค่ะอ่า ให้ดูหน่อยหนึ่งก็แล้วกัน

กับนายสมคิดให้ดูว่าหน้าเขาเหมือนกันไหม
เออแล้วตอนมาตัดผมตอนที่หนีคดีอะ

ใช่ค่ะ อันนี้ลักษณะรูปร่างหน้าตานะครับ

สงสัยน่าจะสักที่ปากด้วยมั้งคะเพราะสักทั้งหน้าเลยนะ

อ่าแต่ก็ไม่ได้จำเป็นว่า
เขาก็มีลูกอีกคนนึงเขาก็ไม่ได้ไปก่อขดงก่อคดีอะไร
คนนี้ถ้ากลับตัวกลับใจได้ก็ใช้ชีวิตในสังคมกันต่อไป
ครับ อะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอย่าหาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้เลยค่ะ

ว่าแหมไปดูดวงสมคิดไปดูโงเห้งดูอะไร

ลายเซ็นเขาไงที่เขาปลอมชื่อตอนไปพักที่โรงแรมระหว่างหนี

ใช่สุชาติชันนรงค์ตอนไปพักที่โรงแรมที่ร้อยเอ็ด

ระหว่างทางคือลายมือเขา
แล้วจะมีเอกสารอีกอันหนึ่งสังเกตลายมือไว้นะคะ

ต่อให้ไม่ใช่สุชาติก็มีสอเสือไม่ใช่สมคิด
แต่อีก อันหนึ่งจะมีอันนี้สมคิด เลย ที่เขานี่นี่ สมคิดเลย

ลงลายนิ้วมือเซ็นชื่อตัวเอง

ช่วงพฤษภาคมปีหกสองอะค่ะ
อยากให้สังเกตที่ตัวสอเสือค่ะ เออ
นี่นะคะอันนี้คือเขาเซ็นชื่อเขาจริงนะสมคิด

มันมีศาสตร์ที่เขาดูเรื่องลายเซ็นต์ด้วยไง
เราไปคุยกับสินแสที่เขามีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้นะคะ
ในเพจลายเซ็นเจ้าสัวบายสินแสวรรณฑร

สินแสเขามีความเชี่ยวชาญในศาสตร์วิชาการวิเคราะห์ลายเซ็น
ได้โพสต์ข้อความวิเคราะห์ลายเซ็นของสมคิดพุ่มพวงเอาไว้แบบนี้ค่ะ
บอกว่า มีดในเงามืดจากชายที่ชื่อสมคิดพุ่มพวง
ปกติแล้วลายเซ็นของฆาตกรต่อเนื่องที่เป็นข่าวสะเทือนขวัญดังๆในต่างประเทศ
ลายเซ็นจะคล้ายกันค่ะ

เขาบอกคล้ายกันทั่วโลกเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะภาษาไทยนะคะ
ลักษณะก็คือลายเซ็นดูเครียด หวาดระแวงเก็บกฎ มีความรุนแรงในตัวเอง
เช่น มีการพันกันของเส้นยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงหลายๆชั้น
หรือ เส้นหนักขีดตัดไปตัดมาซ้ำๆดูไม่เหมือนคนเซ็นทั่วๆไป

อันนี้คือเหมือนอันนี้คือฆาตกรคนอื่น คนอื่นด้วย
ฆาตกรคนอื่นอันนี้ส่วนใหญ่ที่จะเป็นอย่างนั้น
เขาบอกจะเป็นเหมือนกันทั่วโลกทุกคดีดังเลย
แต่ลายเซ็นของสมคิด เป็นตัวเขียนธรรมดา เป็นไงฮะ
ลายเซ็นแบบนี้ดูยากเพราะไม่มีจุดเด่นที่โดดเด่น
ดังนั้นก็ต้องพิจารณาภาพรวม
และลายมือจากตัวอักษรแต่ละตัว

คนทั่วไปจะเขียนเส้นหน้าแค่ครึ่งตัวหรือเลยไปครึ่งตัวนิดเดียว
คุณเขียนมาสอนสอเสือยาวไหมข้างหน้าเนี่ย
ดิฉันก็มีสอเสือเนอะเขมมาสอน เออ ลองลอง
ลองเขียนเขมลองเขียนสอเสือตัวเองสิ โอ้ ยเขมสอนไม่มาข้างหน้าเลย เนี่ย ไม่ใช่ แต่สมคิด อะสอเสือแต่สมคิด เนี่ยอะอย่างเงี้ยเหรอ ดิฉันก็เป็นฆาตกรนะสิ

มา มันหมายความว่าหมก ครับ

ครับตัวอักษรแต่ละตัวก็ไม่สมดุลไม่คงที่

เป็นคนที่ไตรตรองในทุกเรื่อง
คิดว่าตัวเองเนี่ยมีโรคส่วนตัวคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้
แต่ลึกไม่ได้โง่นะคะมีเล่เหลี่ยมมีอุบายมีไหวพลิบเอาตัวรอดเก่ง
สินแสวรรณฑรก็เลยบอกว่าถ้าสมคิดเลือกเส้นทางที่ถูก
เราอาจจะเห็นสมคิดเป็นนักธุรกิจที่เก่งหาตัวจับได้ยากก็ได้